ว่าไทยรัฐทีวีจะมีโอกาสถ่ายทอดสดเกม

นิชโนประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย
ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้
ที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลาสี่โมงเย็น
โดยไม่มีผู้เล่นจากหกสโมสรที่มีโปรแกรมลีก
รายชื่อที่ประกาศออกมานำโดยผู้เล่นทีมประสบการณ์ครับในทีมชาติ

รวมถึงมีห้านักเตะหน้าใหม่ที่ได้โอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก
เริ่มจากประตูนะครับมีชัดชัยบุตรพรมแล้วก็ธนชัยหนูราช
นายทวารจากนครราชศรีมาที่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรก
แล้วก็มีหนึ่งคนคือวรวุฒิศรีสุภา
กองหลังครับมาเดลทอมเบียทิสตองโดจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
ฟิลิปโลเลอร์แล้วก็มีเกียรติศักดิ์เจมอุดมจากราชบุรี
และฉัดมงคลเรืองธนโรธครับแข้งวัยสิบแปดปีจากชมบุรี

กองกลางมีสหรัฐอยู่เย็นธิริพันธ์พ่วงจันทร์กฤษฎากาแมน
และพานุพงศ์พลศาจากชมบุรีก็ยังคงมีชื่อกับทีมต่อ
ส่วนกองหน้านำโดยเจรบสัมภาวดีและอาทิตย์บุตรจินดาค่ะ
ที่นักเตะสองรายที่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกนะครับ
ตำแหน่งกองหน้าก็คือนัทธวุฒิสุขสุ่มจากแบงคอกยูเนเต็ด
และสิริโชคพาโสจากตราด เอฟ ซี ครับ
ทั้งหมดจะเข้าแคมป์เก็บตัวก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายน
และจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับกับทีมออสตาร์ไทยลีก
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมครับ